สวั

ความเมตตา

ว้าว้าเวตาวา

กินดีอยู่ดี

สู้
ร้องได้

ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัด
เล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น

โจทย์เพลงพิเศษจำนวน
ยกรอบที่สามจำนวนเก้า
ยกและรอบที่สี่ประชันที

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะ
สมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจ
แสนบาททีมที่มีคะแนนสะสม
น้อยกว่ารับทุนน้ำใจ
สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูก
กหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้อง
เพราะเท่านั้น
ใช้เพลงร็อกมาเรียกคะแนนของทีม
เด็กอ้อนพระนครคีรีในยกที่แล้วยังไม่
การแก้เกมที่ไม่สำเร็จ
เพราะน้องพัฒน์ใช้เสียงหวานและ
หัวใจรักที่มีต่อพ่อทำให้
มการน้ำตาซึมจนเท

พระนครคีรีจะทำ

ต่อกันมาสองยกได้หรือไม่ต้องมา
ติดตามชมกันต่อในร้องได้

โดยการแข่งขาวของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
โดยการแข่งขาวของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวที
การแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อ
บ้านเกิดในร้องได้ยกกำลัง
ซ่า เด็กซ่าเสียงดีนะครับมีความ
สามารถและมีน้ำใจนะครับทีมใดที่ชนะก็จะ
สามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด

ท

เพราะยังมีทุนปลอบใจกลับไปถึง

และวันนี้นะครับคณะ
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงเกียรติอยู่กับเราแล้ว

เสนาหอยพี่ฝนฝนธนสุนทรและพี่ไอซ์สลันยู

เย้

เด็กกำลังพร้อมแล้วในตอนนี้นะฮะ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ร้องได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ถึงคิวน้องโพสต์แล้วก็น้องนาโนนะครับ
น้องโพสต์นะครับมากับเพลงเจริญเจริญของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับผม
มีความหนักใจบ้างไหมครับกับเพลงนี้ครับผม?

ท่อนไหนที่เรา มีเสียงต่ำเราจะก้มหน้า
เจ้านี้ที่ไม่เคยหน้าเงิน
เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงิน
ไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืน

ต้องมีเทคนิคในการสวัสดีท่านผู้ชม

รักน้าโนน้อยน่าจะรักน้าโนน้ายน่ะครับ

สวัสดีครับลูกสวัสดีนาโนครับ

สองหนุ่มนี้นะครับหนุ่มน้อยนะครับทั้งคู่
เสน่ห์ความหล่อนั้นกินกันไม่ลงแน่นะครับ
โดยเฉพาะน้องโพสต์เขาได้ฉายาอยู่แล้วก็คือ

หนูน้อยไม่หาใส่ใจยานค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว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
อันนี้หล่อแบบแสบสันแซ่บอะแบบจี๊ดอะไรอย่างนี้
ทำให้เรายิ้มตลอดเวลาใช่ไหมคะพี่ห้อย

ยืนตรงเตงอยู่แถวนี้เลย
ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าเด็กคนนี้มีเสน่ห์

เวลาเขาร้องผมเห็นเขาร้องหลายครั้งแล้ว

ลูกกอกอีสานครับ

อันนั้นไส้กรอก เหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเก๊กหล่อพร้อมกัน
ดูสิว่าคณะกรรมการจะถูกใจใครทั้งสามคนมากกว่ากัน

เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

พี่แจ๊คเหรอพี่แจ๊ค
เพลงนี้ขึ้นมาใครเต้นก็ไม่ถึงใจเหมือนเขานะ

จะช้าอยู่ใยพี่ไอซ์สลันยู
ซโลยี

ผมขออันสุดท้ายได้ไหมครับ รอไปเฮ้ย

ขาเขาจะต้องชิดเลย
ยืนหลังตรงตัวตรง

แม้กระทั่งยืนรอรถประจำทางอยู่

คุณชายน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ

มองมองรถเมย์ผ่านไปทางขวา
มองรถเมย์ผ่านไปทางซ้าย

อมยิ้มเล็กคุณชายจะไม่ยิ้มเห็นฟัน

เหมือนมองสาวที่เราหลงรัก

ช้าขนาดนั้น

คุณชายเขาคงไม่ขึ้นรถเมย์หรอกมั้งคุณ
ถ้าหล่อแบบเกาหลีได้ไหม

เหมือนว่านางเอกยืนอยู่ข้างหน้าเรา ครับ

เฮ้ย แต่ว่านึกว่าเกาหลีจริง ๆ นะเมื่อกี้ เอาใหม่
네요.不能。
네. 아기는 있습니다. 와, ซอยจังกงกอยอะซอยจังกงกอยอะ ลองลองลองลองลอง เออเกาหลีเกาหลี ซอยคำกงกอยเหรอ?
คุณคิดนางเอกจะคิดถึงเราหรือเปล่านะ

เออคุณคะอันนี้มันเวียดนามหรือเปล่าคะ

ทำไม ทำไมถึงคิดร้ายกับฉันไม่ได้อย่างนั้น
อันนี้มันต่อหน้าผู้คนนะ

เป็นเมียแล้วก็มาเป็นแม่ฉันดีกว่ามา จริงนะ

โอ้มี เฮ้ย เดี๋ยว
นางเอกคุณชื่ออะไรนะ หมีเหี่ยว หมีเหี่ยว พระเอก พระเอก พระเอกชื่ออะไรนะ แล้วนางเอก วงขยอย

ครับ เจริญเจริญ ขอบคุณครับ เจริญเจริญครับ เจริญเจริญ มาชื่อเพลง ชื่อเพลง ชื่อเพลง อ๋อนึกว่าให้

เขาก่อนแล้วก็รอให้กำลังใจพี่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมา

แต่ก่อนที่จะร้องอยากให้

รมการแล้วขอคะแนนแบบอ้อนสิลูก

ใครให้ก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
ค้าที่ไม่โกงตาชักให้ขายดีมีตังค์และนั่งนับกันเพลิน
เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงิน
ไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืน
ราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านเลื่อนขั้นสูงขึ้น

ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงิน
แท็กซี่ที่เตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดี
ท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี
ทำดีขอให้ได้ดีช่วยกันเลยครับ
ขอให้ได้ดี ให้สุขีสุขีเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
หมอที่ไม่เคยเลี้ยงใครให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญ
คุณจากรับเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่
พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปี
คนไหนที่ไม่ซื้อเทพีช่วยกันเราเลยครับ
ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีค่อยมีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
ขอให้เจริญเจริญ
ขอให้เจริญเจริญทุกท่านเลยนะครับ
เจริญเจริญจากน้องโพสนะครับ

ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับเสียงต่ำกับเสียงสูงเนี่ยมันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่

เหมือนครับเป็นที่เหมือนที่หนูคิดแหละ
พอคีย์มันต่ำกว่าเสียงจริงเราแล้วเราก็ต้องกดเจริญเจริญเห็นไหมลูก
ทำได้แต่พอคีย์มันต่ำปุ๊บเราเลยควบคุมไม่ได้
จะทำอะไรให้เจริญเจริญ

เสียงเราแตกปุ๊บเราก็ร้องคีย์ปกตินี้ได้
ทีนี้พอโพสต์อยู่บนเวทีปุ๊บเนี่ย

โพสต์ต้องจัดบุคลิกภาพของตัวเอง
เหมาะกับเพลงในแต่ละเพลงที่โพสต์ร้องด้วย

ใช่ครับเป็นเพลงสนุกเราจะชวนทุกคนเต้น
เราไม่จำเป็นต้องเต้นทุกท่อนของเพลงก็ได้ลูก
แค่ขยับเป็นบางช่วงของเพลงดีกว่า
หนึ่งมันช่วยให้เราร้องแล้วก็เสถียรขึ้นด้วยนะครับ
มันจะทำให้เป็นส่วนเสริมไปทั้งหมดเลยของตัวเพลง
ถ้าเราเจอวงสดแบบนี้ไปคุยกับพี่เขาเลยว่า
นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ เทียบ
เพื่อที่มันจะทำให้เราร้องไอ้คีย์ปกติไอ้พวก
เจ้านายและที่ไม่โกงตาชั่ง

และเราจะได้ร้องและทุกคนเบิกบานและรู้สึกอยากจะเจริญเจริญ
คำว่าเจริญของเขาเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกเลยว่าครับ
เฮ้ย นะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ตรงนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีแบบร้องแบบสมัยใหม่
มีชะเชอะรักรักอะไรอย่างนั้น
แต่ไม่มีเลย ไม่มีสำหรับน้องโพสเลยเชิญเชิญ
คนไทยเพลงลูกทุ่งของเราแบบนี้แหละ
คำควบกล้ำรอเรือรอลิงทุกอย่างอัคระดีมากพี่ชื่นชมตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับทั้งสามท่านครับเป็นคำแนะนำดีนะฮะ
คุณพ่อครับเมื่อสักครู่นี้ฟังคุณลูกร้องไปแล้ว

ทีนี้ก็อาจจะมีสิ่งเล็กน้อยที่ตามที่ท่านคณะกรรมการได้แนะนำ
ซึ่งคุณพ่อเองก็ยังไม่ได้รู้ซึ้งรู้ลึกไปถึง ช่วงนั้นครับ
ก็จะนำสิ่งนี้ไปแก้ไขครับ
ครับ ขอบคุณคุณพ่อครับ

คณะกรรมการเก็บคะแนนไว้ในใจก่อนนะครับ

จ้า
น้องโพสต์นำเทคนิคในการเก๊กหล่อมาใช้ในการร้องเพลงเจริญเจริญ

ทำให้โชว์นี้น่าประทับใจไม่น้อย
ช่วงหน้าเจ้าหนูมหัศจรรย์นาโน
จะใช้ความน่ารักแบบเด็กสี่ขวบ
จะคว้าใจกรรมการได้หรือไม่
ต้องมาติดตามชมกันครับ
ห้องนอนของคนจนจน
จะมีใครสนคนจนอย่างเรา
อาจารย์เมฆก็บอกว่าได้มากเลยค่ะ
นอนหลับฝันดีมีตังใช้
โอ้โห พี่พอดร้องดีมาก

แต่เราก็อย่าเพิ่งหวั่นใจนะ
เพราะนาโนอะชนะมาหลายคนแล้ว
รอบนี้อาจจะชนะอีกก็ได้

นาโนครับวันนี้นาโนจะร้องเพลงอะไรครับ
ห้องนอนคนจนครับ ว้าว โอ้
เพลงของพี่เป้าสายันอีกแล้ว ห้องนอนคนจน ครับ ครับ
แต่นี่เอกลักษณ์ของพี่เป้าเนี่ยก่อนร้องเพลงเขาก็ต้องไหว้อีกแล้วล่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไหว้แบบพี่เป้าแล้วขอคะแนนใช่ครับ
บอกคณะกรรมการครับเมตตาหน่อยลองไปบอกสิลูกอะ
มาทั้งตัวเลย ถูกต้อง ไปทั้งตัว

รักนาโนน้อยๆแต่รักนาโนนานานะคะ
โอ้

นาโนซ้อมมาเยอะใช่ไหมลูก ใช่ครับ

มาฟังบทเพลงเพราะครับห้องนอนคนจน

ของคนจนจน
จะมีใครสนคนจนอย่างเรา
มุงตำตำน้ำซ้ำก็เสือเก่าเก่า
ตาคนใดที่ไหนจะสนใจเรา
จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน
ห้องนอนของคนรวยรวย
คงมีคนสวย
นอนซบแก้มใส
ห้องคนจนต้องคนฟกมองมองไม่
ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจบ้างไหมหน้ามน
ช่วยมาเป็นแม่สีเลือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือน
ห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักคน
ให้พี่ได้พ้น
วาวาเวตาวาน
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแต่ฝน
คนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาช่างที่อาไม้ละสร้างบ้าน
กรี๊ดกรี๊ดไปที่อยากลื้อไม้เขาถ่าน
เขาไม่ต้องการ
ห้องนอนคนจ
เพลง
ช่วยมาเป็นแม่สีเลือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือน
ห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักคน
ให้พี่ได้พบ
คว้าว้าเวตาวาย
ห้องนอนของคนจนจน
ใต้ลมแต่ฝน
คนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้ลักสร้างบ้าน
กรี๊ดกรี๊ดไปพี่อยากลื้อไม้เขาทาน
เขาไม่ต้องการ
ห้องนอนคน
ห้องนอนคนจนนะ
จากน้องนาโน โถ
พ่อคุณอยากซื้อบ้านให้เลยทั้งหลัง

ตอนนี้ก็พัฒนามาดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับ
ถามหน่อยเพลงนึงเนี่ยเขาต่อเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ

ถ้าก็เพลงนี้เขาชอบนี่ก็สักสามรอบสี่รอบเขาก็จะได้แล้วครับ จริง
ก แล้วเพลงนี้หนูต่อกี่รอบอะลูกนาโน แล้วก็ร้องได้เลย เก่งมากเลยอะห้องนอนคนจนนะฮะ ใช่ครับ สามรอบครับ
จากนักร้องหนุ่มน้อยหน้ามนต์
คนชื่อนาโนเป็นยังไงครับพี่หอยครับ
เด็กคนนี้นะมีอยู่สองอย่างที่
อนาคตจะเป็นนักร้องมืออาชีพได้อย่างสบาย
หนึ่งอย่างคือโน้ตทุกตัวของเขา

ถึงเขาอาจจะไม่ยังไม่รู้ความหมายของเนื้อเพลงมากนักนะ
แต่โน้ตทุกโน้ตเขาเป๊ะมาก

จะไปเป็นศิลปินในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
มหัศจรรย์มากเลยว่าเด็กอายุสี่ขวบเนี่ย
นอกจากจะจำเนื้อเพลงได้แล้วเนี่ย
เขาสามารถจำโน้ตของเพลงได้หมด
เมื่อกี้ยังหันมองหน้ากับพี่ฝนตลอดเลยว่า

เกี่ยวกับความแม่นยำของตัวโน้ตด้วยนะครับ

ว่าการที่จะสอนให้เด็กร้องตรงคีย์ตรงโน้ต อย่างเช่นคำว่า ช่วย สมมติมันสูงเขาจะช่วยเนี่ย เขาจะไม่ช่วยคือมันไม่ผิดตัวโน้ตแต่เขา สามารถ อยู่ในคอร์ดแล้วเขา สามารถบิดให้มันไม่ได้เพี้ยนแต่ว่ามันไม่ได้ถึงไปแตะตัวนั้นแต่มันไม่ได้เพี้ยนเพราะว่าเขาบิดให้มันไอยู่ใน คอร์ด เออ ปอีกทางหนึ่ง ซึ่งถามเขาเขาทำได้ไงเขาไม่รู้หรอก เพราะมันอยู่ในสายเลือด ครับ อืมช่วยมาเป็นแม่สีเลือน ช่วยมา
แล้วเขามีจังหวะที่เท้าเขา

ห้องนอนของคนจนจน
เขามีจังหวะในหัวซึ่งเขาใช้เท้าเขาช่วยกำกับเนี่ย
เขาทำเองอัตโนมัตินั่นแหละถึงได้บอกว่ามันอยู่ในสายเลือดเขาไงคะ

อาจารย์ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับได้ฟังคอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการไปแล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านต้องตัดสินแล้วครับ
ขอเชิญอีกหนึ่งหนุ่มขึ้นมาบนเวทีครับ

เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังน้องร้องไปโพสต์รู้สึกยังไง
สุดยอดมากครับ เก่งไหม

หนูก็ต้องซ้อมไปเรื่อยนะลูกนะฝึกไปเรื่อย
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ
แถมหยอดลูกอ้อนแบบพี่เป้าสายันมาอ้อนใจกรรมการด้วยแบบนี้
กรรมการจะเทใจให้หรือไม่

ในยกนี้นะฮะ

จะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้หรือไม่นะครับ
ทีมที่ชนะคือทีม

ใครจะชนะในยกนี้ครับผมเย้

ส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับน้องนาโนนะครับ
จับไมค์ขึ้นเวทีแต่ละครั้งครับ
ทำให้ทุกคนมีความสุขทุกคนมีรอยยิ้ม
มหัศจรรย์ในตัวหนูน้อยคนนี้จริง

โตขึ้นจะเป็นศิลปินนะครับผม
ด้วยนะครับยังไงก็สู้นะครับ

ตอนนี้ครับคณะกรรมการถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงคะแนนยกนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
และเรามาลุ้นกันนะครับว่าในยกนี้นะฮะคณะกรรมการจะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้หรือไม่นะครับ
ถ้าคณะกรรมการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมหนึ่งทีมใดนั่นหมายถึงว่าทีมนั้นจะได้รับสี่คะแนนจากคณะกรรมการ
และยกนี้ทีมที่ชนะคือทีม
สีคะขนาด
พระนครคิรีมีคะแนนเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็นสิบเอ็ดคะแนน

ยกหน้าถ้ารักษาระดับมาตรฐานได้นะครับ
หนูก็จะตีตื้นกันขึ้นมาได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นทีมเราก็ต้องรักษาความเป็นแชมป์เอาไว้ให้ได้
นะครับแต่วันนี้ทำได้ดีมาก
คุณผู้ชมครับติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ

ในร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องนาโนเด็กน้อยที่เสียใจทุกครั้งเวลาที่ทีมสมิลาพ่ายแพ้
แต่ด้วยความเป็นเด็กเสียใจแป๊บเดียวก็วิ่งมาเล่นต่อแล้ว

โอ้ยรู้สึกสบายดีมากนะครับผม

ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ผมชนะในยกนี้
แล้วก็อีกไม่กี่คะแนนก็จะตีเสมอแล้ว
ติดตามความสนุกแบบนี้ได้ใน ร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้สุดยอด

ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
เพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สัปดาห์ละ สิบ รางวัล
ร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
สนับสนุนโดยอามาโด
ยามไหวสะเทือนสถานกายใจหายทุกรา
ทำไมถึงงามนังนะ
นางฟ้ายังไม่กล้าคม
ร้องเสียงต่ำเนี่ยมันจะต้องใช้สรีระเข้าไปช่วย
เพราะว่าเพลงนั้นคือต่ำช้า

กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยลอ

อันนั้นเสียงหลบหรือหลบเสียงครับผม